สำหรับแฟนๆฟุตบอลที่มักจะถามมาทางไลน์หน้าจอไทยรัฐนะครับ
ว่าเมื่อไหร่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดฟุตบอลให้ได้ชมอีก

โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้มอบสิทธิ์ถ่ายทอดสด
ให้กับทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีนะครับ
โดยทางไทยรัฐก็จะทุ่มงบประมาณกว่า ห้าสิบ ล้านบาท
ในด้านของการจัดการแข่งขันและถ่ายทอดสด
ให้แฟนบอลได้ชมกันทั่วประเทศ

นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ประกาศยืนยันมอบสิทธิ์ไทยรัฐทีวีนะครับเป็นผู้ได้สิทธิ์
บริหารจัดการแข่งขันและการถ่ายทอดสด
ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
วันที่ สาม และก็ ห้า มิถุนายนนี้
ด้วยการชนะคู่แข่งที่เสนอตัวเข้ามาอีกสองราย
โดยนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเผยนะครับว่าการเลือกไทยรัฐทีวี
ดำเนินการถ่ายท่อสดครั้งนี้ก็เนื่องมาจากเห็นศักยภาพ
ที่ผ่านมาและเป็นบริษัทที่ให้ค่าตอบแทนมากที่สุด
โดยเป็นเงินรางวัลแข่งขัน๑แสนดอลลาร์สหรัฐ
หรือว่าประมาณ๓ล้านห้าแสนบาท
ค่าตอบแทนให้สมาคม สิบ ล้านบาท
และอีก แปดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือ สองล้านแปดแสนบาท
สำหรับค่าเชิญทีมต่างที่จะเข้ามาร่วมการแข่งขัน
พร้อมด้วยรายละเอียดจัดการแข่งขันด้านอื่น
จากการพิจารณา เอกสารต่างๆตลอด
จนได้เชิญบริษัทผู้ที่ให้ความสนใจเข้ามา
present ข้อมูลต่างๆ
ทางคณะกรรมการได้มีการพิจารณาอย่างรอบคอบและเป็นธรรม
ก็ได้สรุป เลือก บริษัทไทยรัฐทีวี
เป็นผู้ดำเนินการ ถ่ายทอด
แล้วก็บริหารจัดการการแข่งขันคิงครับ
ที่จะมีขึ้นในเดือนมิถุนายนนะครับ
ส่วนนางสาวจิตสุภาวัชรพล
เจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์และการตลาด
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีก็เปิดเผยนะครับ
ว่าไทยรัฐทีวีจะจัดการแข่งขัน
และทำการถ่ายท่อสดออกสู่สายตาแฟนบอลชาวไทยให้ดีที่สุด
และเชื่อว่าครั้งนี้จะมีสิ่งใหม่ให้กับแฟนบอลทางบ้าน
และมาที่สนามอย่างแน่นอนครับ
คือจริงๆเราตั้งใจตั้งแต่ก่อนที่จะได้รับสิทธิ์อยู่แล้วนะคะ
เตรียมแผนเอาไว้ค่อนข้างค่อนข้างประมาณหนึ่งแล้วนะคะ
พอได้สิทธิ์ก็คิดว่าแผนการที่เราคิดเอาไว้เตรียมไว้ตั้งแต่ตอนต้น
ก็คงยังจะต้องดำเนินไปตามนั้นอยู่
รวมไปถึงการการ take เอาสิ่งที่ทางสมาคมอยากให้อยากให้เกิดอยากให้เป็นนะคะ
เราก็พยายามจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
จะยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
เนื่องจากเป็นปีที่ครบ หนึ่งร้อย ปี สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
โดยเวลานี้มีสองชาติยืนยันเข้าร่วม
ก็คือจอแดนกับสหรัฐอารับเอมิเรต
ส่วนอีกหนึ่งทีมจะเป็นอุสเบกิสถานหรือว่าซีเรีย
คาดว่าวันพรุ่งนี้จะได้รับคำยืนยันครับ